ที่อีกหนึ่งคดีที่ต้องบอกว่าคนพูดถึงกันเยอะแล้วก็คนให้ความสนใจกันเยอะมากนะคะ
เป็นกรณีที่ภรรยาของรองสารวัตรสนวังทองหลาง
เสียชีวิตในบ้านแต่หลายคนมองว่ามันเหมือนเป็นการเสียชีวิตปริศนา
ตอนแรกเนี่ยฝั่งของสามีที่อยู่บ้านเดียวกันร้อยตำรวจเอกทรงกรดเนี่ยบอกว่า
เขานอนหลับอยู่แล้วได้ยินเสียงปืนดังขึ้นลงมาก็เห็นว่าภรรยาฆ่าตัวตาย
แต่ฝั่งญาติของภรรยาเนี่ยติดใจมากมากติดใจตั้งแต่ว่าหนึ่งภรรยาคือคนตายเนี่ยนะคะ
เป็นคนถนัดขวาใช่แต่รูกระสุนมันเข้าที่กระโหลกฝั่งซ้าย
ถนัดขวาทำไมต้องถือปืนแล้วยิงตัวเองข้างซ้าย
จากสภาพศพตอนที่เจอเนี่ยมีการเอาผ้าห่มสีน้ำเงินคลุมเอาไว้
ก่อนที่จะยกไปให้กู้ภัยยกไปเลยอีกทีนึงมันดูแปลกมันดูไม่สมเหตุสมผลนะคะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะญาติมีการเดินทางมารับศพผู้เสียชีวิตแล้วนะคะ
และร้อยตำรวจเอกทรงกรดที่เป็นสามีเนี่ย ตอนนี้เขาบอกตกที่นั่งลำบากมาก
ไม่มีที่ยืนในสังคมเลยถึงขั้นออกมาให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตาเลยนะคะ
ดับเงินแท้กันนะลูก เออแม่ก็บอกตัวหลายครั้งหลายที่และล่ะ อันนี้แม่สิเอาช่วงวิญญาณโอ้เมียบ้านเมียซอง ลูกก็บ่ต้องห่วงหรอกมันมาเลี้ยงแม่เลี้ยงเอง แม่ลูกแม่มาเครียดหลายเถอะลูกแม่บอกคือยังบ่ฟังความแม่เนี่ย
เนี่ยค่ะครอบครัวก็ยังทำใจไม่ได้นะคะ
ผู้เสียชีวิตก็คือนางสาวพิมชดาพรภูแย้มใสหรือว่าคุณนุ่มนิ่ม
เป็นภรรยาร้อยตำรวจเอกทรงกรดบุญส่งรองสารวัตรสืบสวนสนวังทองหลางค่ะ

เองญาติญาติเดินทางไปรับศพแล้วก็ตัดสินใจนำไปบำเพ็ญกุศล
สวดพระอภิษฐรรมที่บ้านเกิดที่จังหวัดกาลสินนะคะ นางทองใสภูคงน้ำ
แม่ของคุณนุ่มนิ่มก็บอกว่าไม่เชื่อว่าลูกสาวจะฆ่าตัวตาย
เพราะทุกครั้งที่มีข่าวเกี่ยวกับการฆ่าตัวตายเนี่ย
ลูกสาวมักจะพูดให้ฟังบ่อยคุยกันบ่อยเลยว่า
มันเป็นการกระทำที่สิ้นคิด ตัวเธอมีสมองจะไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาด
และการฆ่าตัวตายจะไม่ได้ไปผุดไปเกิด
อันนี้ตามหลักของศาสนาพุทธซึ่งแม่เองเลยบอกว่า
เวลาคุยกับลูกเรื่องแบบนี้เลยทำให้ติดใจเลยค่ะว่า
ไม่น่าฆ่าตัวตายและอย่างที่สองที่แม่คล่องใจมากก็คือ
ลูกแม่เนี่ยถนัดมือขวาแต่ทำไมสภาพศพที่พบ
รูกระสุนมันเจาะเข้าไปที่กระโหลกฝั่งซ้ายแล้วลูกแม่ถือปืนมือซ้ายด้วย
มันผิดปกติ แถมก่อนหน้านี้ลูกก็เคยมาปรึกษากับแม่
เล่าให้แม่ฟังว่าทะเลาะกับสามีบ่อยทะเลาะกันด้วยเรื่องภายในครอบครัว
ทะเลาะกันรุนแรงถึงขั้นสามีเอาปืนจี้หัวมาแล้ว
ยืนยันเลยนะคะว่าลูกเธอไม่ได้ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าไปเช็คเฟซบุ๊กดูได้เลย
ก่อนเกิดเหตุก็เห็นไลฟ์ขายของปกติดีท่าทางร่าเริงน้ำเสียงก็ปกติ
แถมยังโพสต์ยังคุยกันอยู่เลยว่าเดี๋ยววันหยุดสุดสัปดาห์นี้
จะพาลูกสาวไปเที่ยว
วันเดียวกันเนี่ยนะพนักงานสอบสวนสนรัฐพร้าว
เจ้าของพื้นที่เกิดเหตุก็เรียกตัวร้อยตำรวจเอกทรงกรด

อีกนะคะเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้คุณผู้ชม
เราขอจำลองภาพกราฟิกให้คุณผู้ชมดูแล้วกันนะคะ
ตามเรื่องราวที่เขาเล่า วันเกิดเหตุร้อยตำรวจเอกทรงกรดบอกว่า
กลับบ้านมาช่วงประมาณสักตีหนึ่ง พอมาถึงก็มีการโทรศัพท์เรียกให้
ภรรยาลงมาเปิดประตูเพราะว่าตัวเขาเนี่ยไม่มีกุญแจ
พอเข้ามาในบ้านก็นั่งดูหนังอยู่ชั้นล่างส่วนภรรยาขึ้นไปนอนชั้นบน
พอดูหนังจบเขาขึ้นไปนอนในห้องแต่ภรรยาบอกว่าอยากอยู่คนเดียว
แล้วก็เดินสวนออกไปเขาก็พยายามบอกแล้วว่าเอ้ยมานอนด้วยกันเถอะ
เธอก็ไม่มาแล้วก็ออกไปนอนอีกห้องหนึ่ง จากนั้นค่ะเขาก็เดินไปเคาะประตู
เพื่อที่จะตามภรรยาบอกเออกลับมานอนห้องเดียวกันเถอะนะ
แต่ภรรยาไม่ยอมเปิดประตูให้ค่ะเขาก็ใช้เท้ากระแทกประตูเข้าไป
พอเข้าไปได้ภรรยายืนยันคำเดิมเลยบอกว่าฉันอยากอยู่คนเดียว
เขาก็พยายามพูดคุยเกลี้ยกล่อมจนสุดท้ายภรรยาใจอ่อนยอมกลับมานอนด้วยกันที่ห้อง
แล้วก็หลับไปหลังจากนั้นค่ะเขาถูกปลุกให้ตื่นด้วยเสียงปืน
ขึ้นมาไม่เจอภรรยาอยู่ข้างแล้วก็รีบลงไปตามหา
ปรากฏว่าเห็นภรรยาเอาอาวุธปืนของเขาเนี่ยยิงตัวตายอยู่ที่โซฟา
เขาก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจทันที ร้อยตำรวจเอกทรงกรดบอกด้วยนะคะ
ว่าตอนนี้เนี่ยเครียดมากไม่มีที่ยืนในสังคมเลย
เพราะทางครอบครัวของภรรยาคิดว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับการตาย
แต่ขอยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำและไม่มีเหตุผลที่จะทำด้วย
นี่เป็นภรรยาของเขาเป็นแม่ของลูกวัยสี่ขวบของเขา
มีลูกด้วยกันรักกันจะทำทำไม
ข้อสงสัยที่บอกว่าทำไมต้องมีการเอาผ้าคลุมศพภรรยาก่อน
เขาบอกว่าตอนคลุมเนี่ยเป็นการคลุมหลังจากที่มีการชนะสูตรศพเบื้องต้นไปเรียบร้อยแล้ว
ทุกคนที่มาในที่เกิดเหตุก็เห็นไปถามได้เลย
ส่วนอาวุธปืนที่ก่อเหตุเขาใส่ไว้ในกระเป๋าวางไว้บนหัวเตียงในห้องนอน
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่านางสาวพิมชดาพรไปหยิบมาเมื่อไหร่
และอาวุธปืนก็ไม่ได้มีการขึ้นนกเอาไว้
เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถเป็นอุบัติเหตุปืนลั่นได้อย่างแน่นอน
พอนักข่าวถามครอบถามว่าเนี่ยแต่ว่าแม่เขาติดใจนะ
ว่า ตัวของผู้ตายถนัดขวาทำไมถือปืนฝั่งซ้าย
บอกเลยนะคะว่าเขาไม่ได้ถนัดฝั่งขวาอย่างเดียว
เขาถนัดทั้งซ้ายและขวา
คนที่ใกล้ชิดจริงถึงจะรู้
แต่ว่าแม่เนี่ยบอกว่าลูกถนัดขวาค่ะ
ส่วนประเด็นเรื่องการทำร้ายร่างกายนะคะ
ที่แม่เคยบอกว่าลูกสาวมาเล่าให้ฟัง
ว่ามีการทะเลาะกันถึงขั้นเอาปืนจี้หัวจริงหรือเปล่า
ร้อยตำรวจเอกทรงกรดก็ยอมรับค่ะว่าเคยทะเลาะกันจริง
ก็เป็นการทะเลาะกันตามภาษาผัวเมียถามว่าเคยใช้กำลังด้วยไหม
เคยนะคะเคยตบไปที่ใบหน้าเพราะว่าภรรยาพยายามจะเอาลูกกลับไปที่จังหวัดกาลสิน
ซึ่งตัวเขาเนี่ยไม่อยากให้เอากลับไป เกิดการยื้อแย่งกัน
แต่ย้ำค่ะว่าไม่เคยเอาปืนจ่อหัวภรรยาตามที่ถูกกล่าวหาแน่นอน
พี่ไม่ได้ทำจริงๆหรอก ครับ จริงๆเลย ตอนนั้นนั้นใจปีมาถึงบ้านนั้นประมาณช่วงตีหนึ่งว่าว่านะ อ่าพอช่วงตีอ่าพอช่วงตีหนึ่งว่าว่าเขาก็มาเปิดประตูให้พอเจอนะ
ก็คือขึ้นไปนอนจันบนเลยจันต้อง กะปีเลยนั่งจบเรื่องอะกะไล่ชั่วโมงอะ แต่ทีนี้อะ
ตัวว่าไป เอ่ออันนี้ตัวว่าแม่ตัวว่าตัวว่าตัวว่าทุกคนเสียรับค่ายอะ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับนางสาวประภาสีภูแย้มใสอายุสามสิบเอ็ดปีพี่สะพ้ายของผู้เสียชีวิตค่ะ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าเมื่อวันที่สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมาเพิ่งจะไลน์คุยกับผู้เสียชีวิตนะคะ
ยังชวนกันกลับบ้านที่จังหวัดกาลสินช่วงสิ้นเดือนนี้อยากกินส้มตำอยากกินแกงเห็ดที่บ้าน
แล้วก็ยังบอกด้วยว่าจะไปย้ายทะเบียนบ้านลูกสาวมาอยู่ที่บ้านที่เป็นหลังเกิดเหตุนะคะ
แต่ใจจริงอยากย้ายทะเบียนบ้านลูกสาวมาเพราะว่าไม่ไว้ใจสามีมีปัญหากันบ่อย
นางสาวพนิตาบุญโชธอายุสามสิบเอ็ดปีลูกพี่ลูกน้องของผู้เสียชีวิต
ก็บอกว่าผู้เสียชีวิตเป็นคนร่าเริงนะคะรักสวยรักงามรักลูกมาก
แต่ว่าเคยตัดพอให้ฟังว่าอยากเลิกกับสามีแต่สงสารลูกเพราะว่าลูกยังเล็ก
ทุกครั้งที่มีปัญหาก็ไม่เคยคิดสั้นที่ผ่านมารู้ทั้งรู้ว่าผู้ชายคนนี้เคยมีครอบครัวมีลูกมาแล้ว
แต่ก็ยอมอยู่ด้วยเพราะสงสารลูกของตัวเองที่ยังเล็กอยู่ค่ะ
ใช่ แต่นางก็บอกว่าไม่ค่อยอยากย้ายมาเท่าไหร่หรอกพวกบ้านเนี้ยผีเข้าผีออก เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้าย
เผื่อทะเลาะกันอีกมันจะวุ่นวายมันก็บอกอยู่ อะไรแบบเนี้ยแล้วก็พี่ก็ไม่คิดว่ามันฆ่าตัวตายเอาตรงๆยังไงก็ไม่คิด
ญาติติดใจมากเพราะว่าน้องก็ถนัดถนัดขวาแล้วไปยิงขมับข้างซ้ายมันก็อย่างนี้ไงพี่ก็เออมันก็ยิ่งแปลกไปใหญ่น่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ได้มีว่าเครียดซึมเศร้าอะไรที่บอกที่บอกว่า ผู้ต้องสงสัยน่ะให้การว่าเขาเครียดเรื่องพี่สะใภ้แม่ป่วยแม่ไม่ได้ป่วยแม่เป็นเบาหวานเฉยๆไม่ได้ว่าขั้นรุนแรงไม่ได้เป็นมะเร็ง

เขาไม่ฆ่าตัวตายแน่นอน
อืมนี่ก็เป็นข้อมูลจากทางฝั่งญาติและคนใกล้ชิดของผู้เสียชีวิตนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุค่ะ
มีการนำดอกเบนจมาสสีขาวสี่ช่อมาวางไว้ที่ประตูหน้าบ้าน
ทีมข่าวก็ถามเพื่อนบ้านหลายคนไม่กล้าให้สัมภาษณ์นะคะ
บอกแค่ว่าเคยเห็นเขาทะเลาะกันจริงสามีพระยาคู่นี้
วันเกิดเหตุก็ได้ยินเสียงในบ้านแล้วก็เห็นตัวผู้เสียชีวิตร้องไห้อยู่หน้าบ้าน
แต่ไม่รู้หรอกว่าไอ้เหตุยิงเนี่ยมันยิงตอนไหนไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว
เพราะว่าเพื่อนบ้านเขาบอกว่าตัวเขาเองเพิ่งย้ายมาอยู่ได้แค่ไม่กี่เดือนนะคะ

แม่ของผู้เสียชีวิตพร้อมกับญาติได้นิมนต์พระสงฆ์เดินทางมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่บ้านที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะ
นำดอกไม้ทูบเทียนไหว้เชิญดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตให้กลับบ้านเกิดที่จังหวัดกาฬสินธุ์
ส่วนสามีของผู้เสียชีวิตค่ะร้อยตำรวจเอกทรงกรดก็เข้าไปเก็บของส่วนตัวของภรรยา
เช่นเสื้อผ้าผ้าขนหนูรองเท้าเพื่อนำกลับไปพร้อมกับร่างของภรรยานะคะ
แล้วก็ไปร่วมงานศพ บรรยากาศโศกเศร้าค่ะแม่กับญาติก็เรียกชื่อปูนิ่มกลับบ้านเรานะลูก
อย่าอยู่ที่นี่เลย แล้วก็ให้พระให้แม่ถือสายสิญจน์กับผ้าขาวนะคะกลับไปที่บ้าน
สำหรับทางคดีค่ะคุณผู้ชมพันธุ์ตำรวจเอกรุ่งสกุลบุญกระพือผู้กำกับสนลาดพร้าวบอกว่า
ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาใครนะคะ
จากการสอบปากคำร้อยตำรวจเอกทรงกรดสามีของผู้เสียชีวิต
แต่บางเรื่องก็อยู่ในสำนวนที่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้
คือสำคัญมากเลยเรื่องนี้ก็คือผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์นะคะ
ตรงนี้จะสามารถนำมาอ้างอิงได้ค่อนข้างชัดเจน
เพราะว่าแน่นอนตอนเกิดเหตุไม่มีใครเห็น
อยู่กันสองคนสามีภรรยาอีกฝ่ายหนึ่งก็คือภรรยาเสียชีวิตไปแล้ว
คือมีรายงานว่าพลตำรวจรีธีรพงศ์วงรัฐพิทักษ์
ผู้บังคับการตำรวจนครบานสี่สั่งตั้งกรรมการตรวจสอบข้อที่จริงในเรื่องนี้นะคะ
ก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ